เปิดปากกับภาคภูมิ
กระทั่งถึงโอนหุ้นเป็นผู้จัดการมรดกอย่างเดียวครับ ไม่ได้รับ
ไม่ได้รับโอน ที่คุณพิธาบอกว่ามีกระบวนการฟื้นฟูเอ่อ
อยากอยากให้คุณพิธาระบุว่าใครอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้ฮะ อ๋อนี่ผม
ก็ไม่ทราบนะครับไม่ทราบว่าใครอยู่ในเบื้องหลังแต่ก็อย่างที่บอกว่ามี หลายท่านได้
หัวหน้าพักก้าวไกลแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลว่าที่
นายกรัฐมนตรีของพักร่วมแปดพรรคณขณะนี้
คุยกันต่ออีกสักวันนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าณขณะนี้
เนี่ยต้องยอมรับว่า สถานะเกี่ยวกับการถือครองหุ้นไอทีวีของ
คุณพิธาเนี่ยเป็นที่พูดคุยแล้วก็ถกเถียงในสังคมแต่
ที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องรอการวินิจฉัยอย่างเป็นทางการนะฮะ
จากทั้งกรกตหรือว่าถ้าจะส่งไปสารรัฐธรรมนูลนะครับ
นอนว่าในมุมมองขณะนี้เนี่ยเป็นการแสดงความคิดเห็นกัน
วันนี้เนี่ยผมคุยเรื่องนี้เนื่องจาก ทางสมาชิกวุฒิสภานะครับ
อยากให้รู้ผล ก่อนวันโหวตเลือกนายก
ก่อนวันโหวตนายกที่จะโหวตให้คุณวิทาเป็นหรือไม่เป็น
ของที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยฮะ
ก็เลยต้องมาคุยกันนะครับว่าเออมีเหตุผลแบบไหนอะไรอย่างไร
และแน่นอนว่ามุมมองทางด้านกฎหมายนะครับ

มาให้มุมมองให้ทัศนะกันด้วย
ซึ่งท่านเป็นนักวิชาการทางด้านกฎหมายมา
แล้วก็แน่นอนครับอาจารย์เสรีสุวรรณภรนนท์ด้วยนะครับ
วันนี้อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิทั้งสองท่านนะครับ

อาจารย์คมสรรอาจารย์เสรีนะฮะแม่
วันนี้ขอคุยกันต่อหน่อยนะครับ
ผมเรียนถามทางอาจารย์เสรีของสวก่อนนะครับ
อาจารย์กรรมธิการการพัฒนาการเมือง
และการมีส่วนร่วมของประชาชนของสมาชิกวุฒิสภา ครับ

ขอให้รีบดำเนินการให้รู้ผลหน่อยฮะ
คือในอำนาจหน้าที่ของกรรมธิการชุดนี้เนี่ยนะครับ
ก็เป็นเรื่องการเมืองอยู่แล้วนะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนด้วย
ในเรื่องหุ้นของคุณพิธาเนี่ยมีการ มีคนยื่นเรื่องเข้ามานะครับให้
ให้ตรวจสอบเพราะว่าถือเป็นกรรมธิการที่เกี่ยวข้อง
มีคนยื่นเรื่องมามีคนเรื่องมานะครับ
ตอนนี้การยื่นเรื่องเข้ามาเนี่ยก็ยื่นมาหลายประเด็นนะครับ
มีทั้งเรื่องครอบงำในพักการเมืองที่ไปเลือกตั้งมาเนี่ยนะครับ
แต่ละพัก มีเรื่อง การที่กระทำความผิดต่อกฎหมาย
แล้วก็มีเรื่องหุ้นเนี่ยนะครับที่ถือว่าเป็นคุณสมบัติของ คุณพิธาเนี่ยนะครับ
ว่าขัดต่อรัฐมนูลกฎหมายหรือไม่
และเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับ
แล้วให้คณะกรรมธิการไปรวบรวมข้อมูลนะครับ

ถ้าว่าไปเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในกรอบแนวเดียวกับที่พูดกันในสาธารณะนี่แหละ
พอรวบรวมมาแล้วมันก็คล้ายๆกันนะครับ
อาจารย์ผมขออนุญาต ที่ว่าคนยื่นเรื่องเข้ามาก็เหมือนกับที่มีคุณเรืองไกรไปไปยื่นคำร้องกับกกตให้ตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ

ก็เป็นบุคคลทั่วไปที่มายื่นกับกรรมธิการของสว

มันก็จะต้องไปดูรวบรวมข้อมูลทั้งหลาย

แต่ตอนนี้ในส่วนของเราเนี่ยเรามี มีนักกฎหมายหลายคนที่มาเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ

เราก็จะให้บุคคลเหล่านี้เป็นคณะทำงานแล้วก็ไปรวบรวมข้อมูล
เพราะว่าไอ้การมุมมองที่จะดูพยานหลักฐานอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็มองแตกต่างไปจากคนอื่น
นักวิชาการอาจจะมองอย่างหนึ่งนะครับ

และทนายความหรือนักกฎหมายเนี่ย จะมีแง่มุมในการที่จะพิจารณาว่ามีหลักฐานอะไรที่อยู่ตรงไหนอีกนะครับ

ตอนนี้พอเวลารวบรวมรวบรวมไปนะครับ
พอตามเรื่องดูรู้สึกมันมันก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะ
เราก็เห็นได้ว่าจากการที่รวบรวมได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ
ถึงแม้ว่าจะรวบรวมเพิ่มอีกเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ทำให้ให้อะไรได้มากขึ้นมานะ
เพราะว่าข้อมูลต่างนี่มันก็ชัดพอสมควรอยู่แล้ว
เราก็เลยคิดว่าไอ้การที่มีคนมาร้องนะครับก็ควรจะต้องไปเร่งรัดกกตเขา
เพราะกรกตนี่ก็รับไปหลายเรื่องหลายคนที่ไปร้องนะครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้การที่จะให้กรกตเร่งรัดเนี่ยมันก็จะมีผลดี นะครับ
เพื่อให้ปัญหาที่ ถกเถียงกันอยู่ตรงนี้มันจะได้ยุติ
แล้วพอกรกตทำเรื่องรวบรวมเสร็จแล้วก็ส่งให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยซะ นะครับ
มันก็จะมันก็จะทำให้ไอ้ปัญหาที่ถกเถียงกันอยู่เนี่ยมันจะได้คลี่คลายแล้วก็เบาลง
ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะฮะดังนั้นเราก็คิดว่า มันเป็นเรื่องที่เป็นภาระหน้าที่ที่เราทำอยู่แล้วนะครับ
ก็เนี่ยกำลังจะทำเรื่องส่งให้กรกตเขา

อยู่แล้วทำอยู่แล้วครับแล้วกำลังจะเร่งส่งเรื่องให้เขา

ถ้าจะส่งไปก็คือจะเสนอกี่เรื่องฮะหนึ่งก็คือขอให้
หนึ่งรวบรวมเอาข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับจากมีการร้องหรือมีข้อมูลที่เรารับส่งไปด้วย

อันที่สองเราก็จะให้เหตุผลในข้อดีข้อเสีย

ว่ากกตเนี่ยเราก็รู้ภาระหน้าที่ของกก ตนะฮะว่าในการที่จะตรวจสอบไอ้ไอ้ไอ้การเลือกตั้งทั้งหลายนะครับว่า สุจริตเที่ยงธรรมไหมซึ่งตอนนี้ก็มีมีเรื่องอีกว่าจะต้องตรวจสอบอีกอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่ที่มีปัญหาอยู่ อ่า อืมอ่า

อันนี้มันก็จะต้องทำให้เสร็จให้ได้สสเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อจะได้เปิดสภาได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าภารกิจหน้าที่กกตมีแต่เราก็เป็นห่วงว่ามันจะช้า

เมื่อจะช้าแล้วเนี่ยครับผมว่ากกตเนี่ยก็เห็นบอกว่าแค่รับเรื่องอย่างเดียวเองนะยังไม่ไต่สวนอะไรเลยนะมันก็ยิ่งเห็นได้ว่าไอ้ยิ่งช้าต่อไปเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ปัญหาข้อขัดแย้งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมากเรื่อยๆแล้วมันก็จะไปไปสู่ช่วงเวลาที่ต้องไปให้สวเนี่ยไปลงคะแนนโหวตนายกรัฐมนตรีด้วย ก็ก็เลยอยากจะให้กกตเนี่ยรีบดำเนินการเรื่องหุ้นของคุณพิธาเนี่ยหุ้นไอทีวีอะให้เสร็จก่อนวันโหวตนายก ครับ ควรจะ
ถ้าได้นะถ้าเป็นไปได้นะครับมันก็จะมัน จะแก้แก้ปัญหาเพราะว่า เราต้องยอมรับว่าไอ้การที่จะตัดสินปัญหาทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ว่าสวจะลงคะแนน หรือกกตจะ มีชี้วินิจฉัยอย่างไร นะสิ่งสำคัญก็คือมันต้องยุติและข้อที่ยุติไครับครับด้ดีที่สุดก็คือศาล นะครับ และส่งศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยนะโดยส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าคนในประเทศยอมครับ
รับในกระบวนการตัดสิน นะไม่ว่าจะศาลใดก็ตามเพราะตัดสินแล้วมันต้องยุติ มันต้องจบมิฉะนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่ายังอยู่สภาพแบบนี้เดี๋ยวกองเชียร์มา ต่างคนต่างออกต่างคนออกมาเนี่ยบอกจะออกมาอีกแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยมันก็มันก็จะสร้างแรง กระเพื่อมในสังคมให้เกิดความแตกแยก อ่าครับ คือหมายถึงว่าถ้าเปิดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อจะโหวตเลือกนายก ที่พรรคร่วมแปดพรรคเนี่ยเขาจะเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ย อาจารย์เสรีบอกว่า ครับ
ถ้าวันนั้นยังคาราคาซังอยู่ยังไม่รู้ว่าเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยขาดหรือไม่ขาดคุณสมบัติยังไม่จบโดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสวจะลำบากใจว่าเอ๊ะมันจะกักกักอย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ใช่ถึงลำบากใจหรอกมันจะประเด็นแรกคือ เอ่อจะจะ ทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับ เห็นแตกต่างกันแล้วก็กองเชียร์จะออกมา ครับ

หานอกจากคุณสมบัติแล้ว ยังมีนโยบายที่จะไป แก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองอีกนะอันนี้อันนี้จะพูดให้ให้ให้ ครบถ้วนประเด็น นะฮะอ่า อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ลงรายละเอียดเรื่องนั้นผมผมเอาเรื่องตรงนี้ก่อนเรื่องเรื่องกรรมาธิการที่ว่าจะเสนอไปยังกกตว่าขอให้ให้เร่งทำให้เสร็จ ก่อนวันโหวตนายกหน่อยเนี่ย อันนี้คือเสนอไปด้วยว่าทีมกฎหมายในกรรมาธิการบอกไปด้วยไหมฮะว่า มองว่าขัดหรือไม่ขัด เรื่องหุ้นไอทีวี ครับ ครับ

ก็ตามว่าเป็นโอนให้ทายาทคนอื่นครับแต่ณวันที่สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยคุณถือคลองอยู่อันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันเป็นความจริงช่วง๓๗เมษายนใช่ไหมใช่แล้วการโอนไปก็ไม่ได้บอกว่าคุณสละมรดกหรือว่าอะไรนะเพียงแต่ว่าคุณคุณโอนให้ผู้อื่นเป็นผู้ถือแต่ขณะเดียวกันในการโอนเนี่ยถ้าเป็นอย่างที่คุณ
พิธาบอกว่าผู้จัดการมรดกก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการมรดกมันยังไม่เสร็จ ไม่เสร็จเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปคือโอนให้คนอื่นคุณเองก็อาจจะกลับมาเป็น เป็นทายาทที่เรียกร้องได้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้กรณีโอนเนี่ย มันก็กลายเป็นหลักฐานนะอันหนึ่งว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับหุ้นหุ้นของ ไอ ที วี แน่แต่เกี่ยวข้องในฐานะทายาทหรือผู้จัดการมรดกซึ่งผมมองว่าในขณะนี้เกี่ยวข้อง

เพื่อให้ตั้งทายาทด้วยกันเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกนอกจากบางกรณีถึงจะไปตั้งคนนอก เพราะฉะนั้นคุณพิธาเนี่ยอยู่ในสองฐานะอยู่ในฐานะทายาท ทายาทก็คือผู้รับมรดก และก็อยู่ในฐานะผู้จัดการมรดกด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อถือหุ้นอยู่ตรงนี้ถึงบอกว่าอ้างเป็นผู้จัดการมรดกแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนฐานะทายาทนะก็ยัง ครับ

ผมขออนุญาตอาจารย์เปิดหนังสือรอไว้ก่อนกางตำรารอไว้ก่อน ผมขอพักครู่เดียว ต้องพักก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวมาฟังมุมมองหน่อยว่าเออตกลงแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือครองหรือไม่ถือครองอย่างไรนะฮะพักครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับ
การแสดงความเห็นหรือว่าแสดงทัศนะต่างในแง่มุมมอง
สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ต้องรอกรกต หรือถ้ากรกตส่งไปศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
เพียงแต่ว่าในแง่มุมของกฎหมายเนี่ยอย่างสวเนี่ย เมื่อกี้อาจารย์เสรีบอก
เปิดตำรารอเลย คือ ผมขออนุญาตนิดนึงอาจารย์ ถ้าเกิดกรรมาธิการของวุฒิสภา
ส่งเรื่องไปยังกรกตเพื่อจะบอกกรกตว่าท่านช่วยดำเนินการให้เร็วหน่อยนะ
ก่อนจะถึงวันโหวตนายกมันจะได้ไม่ต้องไปมีเงื่อนไข
หรือว่าความคลางแคลงต่างเนี่ยเออผมว่าอันนี้ก็อาจจะพอเข้าใจได้
แต่ถ้าจะส่งไปด้วยว่า คิดว่าขัดหรือไม่ขัดอย่างเงี้มันจะไม่ดูแบบไปชี้นำ
หรือว่าจะไปอะไรอย่างนี้ทางกรกตคือคือมันเป็นข้อมูลนะครับข้อมูลหลักฐาน
กับเหตุผลนะครับว่าการที่ส่งไปเนี่ยมันมีเหตุผลอะไร มีกฎหมายบรรยัติไว้ยังไง
แล้วกฎหมายสนับสนุนไว้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะส่งไปเนี่ยต้องเรียน
ด้วยความเคารพจริงๆว่า มันมีมูล นะครับการที่บอกมีมูลเนี่ยนะครับ ก็อยากจะเรียน
ในข้อกฎหมายเพราะเวลาเราไปพูดที่ไหนในเรื่องเหล่านี้ บางทีมันแบ่งออกเป็นฝ่าย
แล้วการนำเสนอของแต่ละฝ่ายเนี่ยเสนอด้วยข้อความรู้สึก นะหรือความเห็นส่วนบุคคล
ว่าฉันเป็นพวกนี้ผลออกมาต้องเป็นอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ความเห็นเหล่านี้
มันเถียงกันไม่จบหรอกนะเพราะมันข้างใครข้างมันแม้กระทั่ง ที่เรียกว่าสื่อมวลชน
นักวิชาการ นะฮะเดี๋ยวนี้มันก็ยังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเยอะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ครับ
เวลาเรามาดูนะครับเราด้วยมันมีมูลอะไรยังไงเนี่ยนะครับเมื่อกี้คุณพิธาพูดมา
ประโยคนึงว่าไอ้การโอนหุ้นเนี่ย ได้โอนหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดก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
ในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าเก้าเก้าเนี่ยนะครับ ครับ บัญญัติไว้เลยว่าเมื่อบุคคลใดตาย มรดกของบุคคลนั้นตกทอดแก่ทายาท อ่า
เพราะฉะนั้นคุณพิธาก็เป็นทายาทคนหนึ่งนะฮะในจำนวนทั้งหมดสามคน ครับ
ถูกไหมฮะไอ้การตกทอดของมรดกเนี่ยตกทอดสู่ตัวเองแล้ว
มันก็อาจจะมีข้อเถียงกันได้ นะฮะว่าไอ้การถือครองเนี่ยนะครับ
อาจจะถือครองแทนในฐานะผู้จัดการมรดก นะหรือถือครองแทนคนอื่นนะ
มันก็อาจจะพูดได้ก็ต้องดูหลักฐานที่ปรากฏ นะฮะ
ข้อเท็จจริงที่ปรากฏ เนื่องจากว่าหุ้นอันเนี้ยจะสังเกต
นะฮะในบัญชีผู้ถือหุ้น เป็นชื่อของคุณพิธาเนี่ย
นะฮะเป็นเจ้าของหุ้นมาสิบหกปี
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้จัดการมรดกใช่ไหมครับ ครับ
ก็สามารถที่จะแบ่งปันไปเลย

ตัวเองไม่เอาก็ให้คนอื่นไปให้หมด
มันไม่ใช่ว่าต้องมาใส่ชื่อตัวเองไว้

ยกตัวอย่างถ้าได้ถ้าเป็นที่ดินเนี่ยบางทีมันเห็นชัด
ในที่ดินเนี่ยนะครับมันก็จะมีรับโอนมาเลย
นะครับก็คือเอาคำสั่งสารไปรับโอนใส่ชื่อตัวเองเลย

แต่ก็มีหลายกรณีที่ผู้จัดการมรดกเนี่ยอาจจะมีทายาทเยอะ
ก็เลยเอาชื่อตัวเองเนี่ยนะครับไปใส่ในโฉนดที่ดินไว้
และในโฉนดที่ดินก็จะบันทึกเอาไว้
ว่าในในฐานะผู้จัดการมรดก
แต่หุ้นของของคุณวิทาที่อยู่ในบัญชีถือหุ้นเนี่ยนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจมองได้สองกรณีว่า
กรณีที่หนึ่งก็คือทายาทเขาไม่เอาแล้ว

คุณก็เลยถือหุ้นในบัญชีมาสิบหกปีสิบเจ็ดปี
อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะบอกว่า
ถือหุ้นแทนทายาทก็เกิดขึ้นได้
แต่ถือหุ้นแทนก็เฉพาะส่วนของคนอื่นที่ถือแทน
แต่ของตัวเองในฐานะทายาทเนี่ยนะครับ

ที่ไป มีชื่ออยู่นะครับในฐานะผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับ
จริงอย่างที่เรียนแล้วว่ามันมันพูดได้

เอกสารทั้งหลายเนี่ยมันปรากฏแล้วว่า
เป็นเจ้าของหุ้นหรือถือครองหุ้นอยู่ มาตลอดเวลา

ถ้าจำนวนสี่หมื่นสองพันหุ้นเนี่ย
ถ้ามีทายาทกี่คนความจริง

มันก็จะต้องมีส่วนหนึ่งที่คุณเนี่ย
ถือครองได้ได้มาในฐานะทายาท

โอนให้กับทายาทคนอื่นในวันนี้
มันมีผลย้อนไปถึงวันนั้นเลยไหมฮะว่า

ตั้งแต่ตอนปีสี่เก้าห้าศูนย์นู้นอะ

เพราะว่าวัตถุประสงค์ของกฎหมายมันไม่เหมือนกัน
คือไอ้หนึ่งหกหนึ่งห้าเนี่ยของประมวลแพ่งและพาณิชย์ที่พูดถึงเรื่องการสละมรดกเนี่ยนะครับ

ก็มีเจตนารมณ์ไม่ใช่อย่างที่เอามาใช้กันอยู่
คือหลักการจริงเนี่ยคือเขาวางหลักการเพื่อคุ้มครองทายาทนั่นแหละว่า
ถ้าทายาทลายหนึ่งสละมรดกทายาทรายอื่นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์รับมรดกตัวนั้น
ถามว่าได้รับเมื่อไหร่ก็ได้รับก็ย้อนหลังกลับไป
ทีนี้ทำไมถึงไปวางลักษณะงั้นก็เพราะว่า
การที่คุณสละมรดกเนี่ย สละมรดกตัวนั้นนะฮะ
แล้วก็ย้อนไปตรงนั้นในระหว่างนั้นมันอาจจะเกิดดอกผล
เกิดผลประโยชน์ขึ้นแก่ทรัพย์ตัวนั้นก็ได้ ซึ่งกรณีของหุ้นเนี่ย
จะเห็นได้ว่ามันมีเงินปันผลมีอะไรต่ออะไร
เพราะฉะนั้นเมื่อตกกับเขาและรายนี้สละโดยหลักการคุณก็ต้อง ต้องตีความว่า
ดอกผลที่เกิดขึ้นคุณก็ต้องคืนให้เข้าไปด้วย
ก็ถือเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาควรจะต้องได้
แต่ไม่ได้หมายความว่าไปลบล้างทุกเรื่องในความหมายที่ที่พยายามอธิบายกันอยู่

ตัวว่าในฐานะผู้จัดการมรดกเนี่ยถือว่าถือครองหรือไม่ถือครอง
และขณะเดียวกันก็ยังไปผูกพันในเรื่องบุคคลภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ไหมฮะเช่นไปมีสิทธิในการเช่านะฮะถ้าเกิดโอนกลับไปเขาบอกฉันไม่รับรู้กับการเช่านี้
อันนี้ไอ้คนนอกเสียหายแหละ ใช่ไหมฮะ
คือฉันไม่อยากจะผูกพันการเช่าฉันก็เลยไปไปสละซะครับ
ให้คนรับไปคนบอกฉันไม่รับรู้อันนี้มีปัญหา
คือถ้าฟังจากทางอาจารย์เสรีและอาจารย์คมสรรเนี่ยมองว่าเกิดการถือครองแล้วแน่นอน

คืออย่างนี้คุณภาคภูมิ ไอ้มรดกเนี่ยนะครับ ครับ
มันจะตกทอดสู่ทายาทเมื่อเจ้ามรดกตาย
คือตามกฎหมายเนี่ยบอกว่าต้องตกไปแล้ว
ถ้าไม่มีคนรับให้ตกสู่แผ่นดินนะครับ
การที่ทรัพย์มรดกเนี่ยตกทอดสู่ทายาทเนี่ยนะครับ
เกิดทายาทบอกว่า เกิดทายาทจะไม่ได้รับเนี่ยมันมีกรณีอะไรบ้าง
กำจัดถูกกำจัดไม่ให้รับเพราะไปกระทำความผิด
ถูกตัดเจ้ามรดกบอกไม่อยากได้แล้ว
ตัดก็ตัดทั้งสายชั่วก็ไม่ให้ไม่ให้เลยก็ตัดไป
สละ นะฮะก็คือแสดงเจตนาสละ
แต่คราวนี้ไอ้คำว่าสละเนี่ยนะครับมันก็ต้องดูว่าผลของการสละเนี่ย
แม้ว่าจะได้รับเมื่อ เมื่อสิบปีที่แล้วหรือสิบหกปีที่แล้ว
แล้วมาสละวันนี้เนี่ยกฎหมายก็จริงอยู่
บรรยัติว่าให้มันมีผลเนี่ยนะครับไปจนถึงตอนตอนตอนตาย
ตอนมรดกตกทอด ตั้งแต่แรกนะครับ ครับ
แต่ไอ้กฎหมายอันนี้มันเป็นเพียงแต่บทบัญญัติเจตนา
เพื่อให้ทรัพย์มรดกเนี่ยกลับไปสู่เจ้ามรดก
แล้วไปดูว่าเจ้ามรดกมีทายาทใครบ้าง เพื่อจะได้ไปแบ่งให้กับทายาทคนอื่น
เพราะตัวเองสละแล้วนึกออกไหมฮะ
แต่ไอ้กระบวนการที่คุณรับมาแล้วเนี่ยนะครับมีหลักฐานมาแล้วรับมาแล้วเนี่ยนะครับ
ถึงแม้คุณมาสละตอนนี้ นะมันก็ไม่ได้ทำให้ไอ้การกระทำที่คุณไปทำอะไรเกิดขึ้นในระหว่างนั้นเนี่ย
นะซึ่งถ้าหากมันมีผลในทางกฎหมายเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้
หรือบางทีคุณอาจบอกว่าเอ้ยอ่าถึงช่วงเวลาผมโอนหุ้นให้เอ่อ
ให้คุณภาคภูมิไปแล้ว นะฮะผมไม่อยากให้คุณภาคภูมิได้อะ ครับ
ผมมาแสดงเจตนาสละนะเพราะว่ามาตอนนี้เพื่อจะให้มันล้มล้างไอ้สิ่งที่ให้ไปแล้วได้ไหม
มันไม่ได้ถูกไหมเพราะมันให้ไปแล้วหรือไปกระทำการบอกว่า
ถ้าคุณถือหุ้นอยู่ไปสมัครสอสอ นะแล้วเมื่อคุณถือหุ้นแล้วเนี่ยนะครับ
ในระหว่างสมัครเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าเฮ้ย
มันขัดนะเป็นคุณสวัสดิ์ที่ขัดนะคุณสมัครไม่ได้นะฮะ
คุณก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นผมขอสละเพื่อให้มันเกิดผลว่า มันตั้งแต่แรกนะฮะ
มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าในแง่แง่มุมตรงนี้เนี่ย
กฎหมายเล่มเดียวกันแต่ว่าก็ตีความไม่เหมือนกัน คนละเล่ม ไม่ใช่เล่มคนละเล่ม
คนละสาขาคือกำลังเอากฎหมายแพ่งเนี่ยเอากฎหมายเอกชนมาล้างกฎหมายมหาชน
ตอนนี้พยายามจะทำแบบนั้นใช่ไหมฮะ แล้วถึงเวลาสารลำนูน
จะใช้กฎหมายฉบับไหน ท่านก็ใช้ทั้งสองฉบับนั่นแหละ
แต่ท่านมองข้อเท็จจริง คือข้อ เท็จจริงในวันที่สมัคร รับเลือกตั้งน่ะอ่าดูหลักฐาน ครับ
คุณคุณมีลักษณะต้องห้ามหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าคุณไปสละเมื่อหลังแล้ว
ทีหลังหลังจากนั้นเพราะรู้ว่ามีปัญหาแล้วคุณก็มาสละเพื่อจะมาล้างการกระทำนั้น
ข้อเท็จจริงคือมันไม่ได้ล้างเพราะในขณะวันนั้นคุณยังถืออยู่
อาจารย์เวลาที่จะกรกตหรือว่าจะไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะดูตรงไหนก่อนฮะ
ระหว่าง ถือครองหรือเปล่าหรือว่าไอทีวียังประกอบกิจการสื่อหรือ
คือเขาต้องดูว่าถือครองไหมก่อน อันนี้เป็นสเต็ปแรกก่อน
เต็ปแรกเพราะว่าเพราะว่า ในวันสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย นะฮะ ครับ
ถ้าวินิจฉัยนะฮะสารก็ต้องวินิจฉัยย้อนกลับไปจนถึงวันที่ที่คุณสมัครรับเลือกตั้งนั่นแหละ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่คุณไปสละหลังจากวันสมัครรับเลือกตั้งไปแล้ว
มันไม่ทำให้ข้อที่จริงเรื่องถือคลองในวันสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
เปลี่ยนนะคือข้อที่จริงคือคุณก็ยังถืออยู่เหมือนเดิม
วันนั้นแต่ถ้าวินิจฉัยว่าขาดก็กลับมาในวันนั้นแหละว่าคุณมีคุณสมบัติ
ไม่มีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามตรงนั้น ครับ
ไม่ได้หมายความว่าไปพูดถึงอนาคต พูดณวันสมัครรับเลือกตั้งนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นศาลก็จะมองเรื่องแรกก่อนว่าคุณถือครองหุ้นอยู่หรือเปล่า
ทีนี้ถ้าในสมมุติฐานว่าถ้าศาลมองว่า
หรือกรกตมองว่าคุณพิทาถือครองหุ้นอยู่
ก่อนวันสมัครรับเลือกตั้งในวันสมัครวันนั้น
ยังประกอบกิจการสื่อ เข้าข่ายหรือไม่อย่างไร
จำนวนหุ้นมากน้อยขนาดไหนอะไรเพียงพอต่อการไปสั่งการอะไรอย่างนั้น

ใช่ครับ ใช่ครับ มันเป็นองค์ประกอบมันเป็นองค์ประกอบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาช่วงหน้า
เดี๋ยวก่อนถึงตรงนั้นพูดนิดเดียวว่าที่เรามาพูดว่าสละมรดกหรือไม่นะครับ
จริงแล้วเป็นยังไงยังไม่มีใครรู้เลยเพราะคุณพิธาเป็นคนพูดเองว่า
โอนให้กับโอนไปแล้ว นะก็ทายาทหรือไม่ก็ไม่ได้พูดด้วยซ้ำ โอนให้ทายาท
แต่สันนิษฐานรู้สึกว่าจะให้น้องหรือไงเนี่ยนะฮะที่เป็นทายาทนะครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับยังไม่ปรากฏเลยนะฮะว่าโอนโดยลักษณะแบบไหน ก็อาจจะ
ที่บอกว่าสละสละน่ะคนหวังดีอะ อาจจะเอาไว้รอไปชี้แจงกับกกต.
คนอื่นพูดทั้งนั้นสละนี่คนอื่นพูด
กรรมธิการสวไม่เชิญเขามาชี้แจงหน่อยหรือมีคนร้องมาไม่
ไม่ให้ความเป็นธรรมหรือว่าไม่ฟังเขาหน่อยหรือว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็ก็เอาเท่าที่เท่าที่มันมีหลักฐานนะครับเราก็ไม่ได้เอาครบทั้งหมดหรอกนะฮะ
เพราะว่าอย่างที่เรียนนะว่าไอ้หลักฐานเนี่ยมันก็มีพอที่จะส่งแต่ไม่ได้ชี้ถึงขนาดว่าเขาผิดเลย
มันมีมูลนะฮะพอมีมูลเอาใครมาสอบเพิ่มเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้ว
หลักฐานไม่ครบทั้งหมดแล้วอาจารย์จะจะพอจะชี้มูลไปให้กรกตเขาได้เหรอ

เห็นว่ามีมูลแล้วส่งให้เข้าไป แต่ให้ทำให้เร็วหน่อย
ก่อนวันโหวตนายก แล้วมีข้อกฎหมายอะไรก็เสนอไป
เดี๋ยวสักครู่กลับมาพักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิอะ
ผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งที่ก็ เป็นเรื่องที่แสดงความเห็นกันเยอะ
ก็แน่นอนว่าก็เป็นสองฝั่งในมุมมองเหมือนกัน
ก็คือไอทีวี ตกลงยังอยู่ในฐานะประกอบกิจการสื่อไหม
ยังถือว่าเป็นหุ้นสื่อไหมตามที่เขาเรียกกันเนี่ยนะฮะ มองกันยังไงฮะเนี่ย
ผมมองว่ามันก็ยังมันก็คือเป็นบริษัทที่เป็นสื่อ เป็นสื่ออยู่
อันนี้มองในในเนื้อของตัวบริษัทและวัตถุประสงค์ใช่ไหม
ดูในวัตถุประสงค์ นะครับแต่ส่วนที่จะบอกว่าไม่ได้ประกอบกิจการอะไรเนี่ยนะครับ
ไม่มีช่องไหนออนแอร์แล้วนี่ช่องไอทีวีเปิดเจอที่ไหนแล้ว
แต่มันก็ยังเป็นบริษัทสื่ออยู่ มันเป็นบริษัทสื่ออยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้ว

ก็ดูประกอบอย่างเคยวินิจฉัยมาแล้วนะฮะว่าถ้าหากว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยมัน
มันก็คือยังคงสภาพเป็นนิติบุคคลที่ที่เป็นสื่ออยู่ นะครับ
เพียงแต่ว่าอย่างที่อย่างที่เรียนนะว่าบางทีก็มาเล่นคำกัน แล้วก็ไปลงรายละเอียดนะฮะว่า
ไม่ได้ประกอบกิจการ ไม่สามารถที่จะทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง
ไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ ได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งได้ อ่า
ก็ไปให้เหตุผลกันตรงนั้นแต่จริงต้องไปดูตัวรัฐมนูลนะ
รัฐมนูลบรรยัติไว้ชัดเจนนะครับในบทบรรยัติ ในเรื่องนี้นะครับ
ว่า เป็นข้อห้าม แล้วข้อห้ามก็ไม่ได้บอกเลยว่าว่าจะจะมีจำนวนเท่าไหร่
บางคนไปบอกโอ้โหศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าอะไร สี่หมื่นสองพันหุ้นคิดเป็นแค่กี่เปอร์เซ็นต์นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงมันเป็นรายละเอียดที่คนละคนละปัญหาเลย นะเขาไม่ได้มองตรงนั้นเลยนะฮะ
อย่างที่หลายท่านนะนักวิชาการด้วยซ้ำไปนะ
หรือคนผู้เชี่ยวชาญหลายคนเนี่ยก็บอกเลยแม้หุ้นเดียวก็ผิด
ข้อที่จริงคนละเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องคุณสมบัติเหมือนกัน
แต่ข้อมูลหลักฐานข้อที่จริงต่างกัน
คือมันมองสองตัวนะที่กำลังพูดกันหนึ่งคือมองเรื่องของวัตถุประสงค์ของธุรกิจ
กับสองก็คือเรื่องการประกอบธุรกิจ นะแล้วก็พยายามเอาเรื่องการประกอบธุรกิจมา
มาทับทับเรื่องวัตถุประสงค์ คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยเรื่องนี้ไว้ไป สามสี่ เรื่องนะ
ที่วางหลักการว่า ถ้าคุณมีวัตถุประสงค์เพื่อกิจการสื่อ นะฮะและต่อมาคุณไม่ได้ประกอบกิจการ
ศาลก็บอกคุณก็ต้องไป ไปจดทะเบียนเลิก วัตถุประสงค์นั้น นะตราบใดคุณยังไม่จดทะเบียนเลิกเนี่ย
คุณจะกลับมาประกอบธุรกิจนี้อีกเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อกลับมาประกอบธุรกิจนี้เมื่อไหร่ก็ได้
สารก็วินิจฉัยไปแหละว่าเนี่ยคุณถือหุ้นสื่อ ซึ่งเป็นกรณีที่วินิจฉัยไปพรรคอื่นอะ
เช่นภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์มีอยู่ สามสี่ คนนะฮะ
วินิจฉัยเรื่องนี้แต่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะเป็นเรื่องเดิม
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องไอทีวีเนี่ยไอทีวีเนี่ยวัตถุประสงค์ไม่ได้เปลี่ยน
คือเป็นวัตถุประสงค์คือทำสื่อโทรทัศน์
แล้วเขาก็ไปรายงานในแบบสพชสามใน กับกรมพัฒนาธุรกิจนะว่า
ว่าในปี หกสาม เนี่ยประกอบกิจการสื่อโทรทัศน์ เพียงแต่ว่ามี remark ไว้ว่า ยังไม่ได้ดำเนิน
การเนื่องจากติดคดีความอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อการประกอบกิจการสื่อนะเขา มีวัตถุประกอบกิจการสื่อแล้วก็เขียนต่อมาเรื่อยเลยหกสาม หกสี่ หก ครับ อ่า
ออกมาหกหกยังเขียนแบบเดิมจากปีหกสามมาเขียนมา
ซึ่งเขาไม่ได้เปลี่ยนวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์เขาก็เป็นแบบเดิม
เพราะฉะนั้นในกรณีของคุณพิธาที่ไปถือหุ้นตัวนี้เนี่ย
จะบอกว่าใครสมคบมาแกล้งหรืออะไรผมก็ว่าตอบลำบากนะ
ไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณพิทาจะได้เป็นจะได้เป็นคันดิเดตนายกหรือเปล่า
มีใครไปพยายามพลิกฟื้นคืนชีพไอทีวี รู้สึกรู้สึกเขาจะ
สื่อหรือเปล่า ค่อนข้างจะเป็นหมอดูที่ดูการไกลนะ
ดูจะรู้ว่าคุณ คุณพิธาจะนั่นตั้งแต่ปีหกสามนะ
หมายถึงถ้าใครไปไปทำไปเขียนตั้งแต่ตอนนั้น
ตั้งแต่ปีหกสามแสดงว่าคนนั้นเป็นหมอดูที่แม่นมากเลย
ว่าคุณพิธาจะกลายเป็นแคนดิเดตนายก
ก็เลยไปเขียนสกัดตั้งแต่ปีหกสามปีนี้หกหกนะฮะหกสาม หกสี่
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอ่าทั้งสองท่านมองอย่างนี้นะอ่า
แต่ ถ้าเกิดสถานะของคุณพิธาถ้าจะขาดคุณสมบัติเนี่ย
ขาดแค่สอสอ หรือขาดแคนดิเดตนายกด้วย

ก็นึกว่าไปดูคุณสมบัติตอนที่เขาลงมติในสภา
พอลงมติปั๊บเนี่ยเป็นนายมตรีเนี่ยทำให้ขาดคุณสมบัติ

คือในเรื่องของการเสนอชื่อ เป็นนายกรัฐมนตรีของภาคการเมืองเนี่ย

ไว้ในกฎหมาย พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า
ด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครับ
มาตราสิบสาม สิบสี่ นะครับ
ก็คือมาตราสิบสามเนี่ยการส่งแจ้งชื่อไปเนี่ยของพรรคการเมืองเนี่ย

ก็ต้องมีคุณสมบัติที่ไม่ขัดต่อต่อรัฐมนูล
ก็คือต้องไม่ถือหุ้นสื่ออะไรอย่างนี้
โดยเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่เริ่มต้นตั้งแต่คุณยื่นบัญชี
ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ

คุณสมบัติเนี่ยเขาดูตั้งแต่ตอนนั้นนะช่วงนั้น
มันขาดถ้าถือหุ้นในช่วงที่สมัครนั้น
มันก็ขาดคุณสมบัติตั้งแต่ช่วงนั้นแล้ว
แล้วการขาดคุณสมบัติเนี่ยนะกฎหมายบอกว่า
การเสนอชื่อบุคคลใดที่ไม่ได้เป็นไปตามวักหนึ่งให้ถือว่าไม่มีการเสนอชื่อบุคคลนั้น
คือถ้าขัด ไปถือหุ้นสื่อตั้งแต่ตอนสมัครเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ตอนส่งบัญชีรายชื่อเป็นนายกเนี่ยนะ

เสมือนไม่ไม่มีการเสนอชื่อบุคคลนั้นตั้งแต่ตั้งแต่ตอนสมัครแล้วตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว
สมมุติถ้าเกิดขัดขึ้นมาต่างอย่างนี้ ก็ไม่มีชื่อคุณวิธาไปโหวตในรัฐสภาสิ
ก็โดยหลักไงก็คุณสมบัติมันไม่มีแล้วแต่แกก็ยังเถียงอยู่ไง
ในหลักกฎหมายมันไม่มีชื่อแล้วแต่ตอนนี้เจ้าตัวยังเถียงอยู่
อาจารย์แล้วคนเขาจะมองอย่างนี้หรือเปล่าว่าอุ้ยสวเสนอไปอย่างนี้เนี่ยเพราะไม่อยากไม่อยากโหวตให้คุณพิธาหรือเปล่าอย่างนี้
ก็อย่างที่เรียนไงว่าไอ้การที่จะเร่งรัดนั้นมันเป็นประเด็นหนึ่ง
แต่ไอ้ข้อเสนอเนี่ยนะครับมันเป็นไปตามกฎหมาย
ไม่มีใครไปทำ ยืนยันว่าไม่ได้อคติ
ไม่ได้ไปแบบสกัดกั้นไม่ได้ไปอะไร
มีเหตุผลต้องไปสกัดกั้นนะครับ
ก็อยากได้คนใหม่นโยบายใหม่
ทิศทางประเทศจะได้มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
แต่อันนั้นมันเป็นหลักการที่คุณเนี่ยได้คะแนนเสียงจากประชาชนมา
แต่ตอนนี้มันเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่คุณจะเป็นในตำแหน่งอะไรต่าง

คุณต้องมีคุณสมบัติตามกฎหมาย

กำลังพูดถึงคุณสมบัติตามกฎหมาย
ไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ไม่ได้ความรู้สึกไม่ได้ว่าชอบหรือไม่ชอบ
แต่กฎหมายเป็นอย่างนี้เราก็พูดกันตามกฎหมาย
ครับ อาจารย์คมสันถ้ามองอย่างนี้เนี่ยคุณพิธาสู้ทางไหนได้บ้าง

ผมยังไม่เห็นนะ ผมว่ามันไม่มีอะ
ตอนนี้ ยิ่งผ่านนานวันไปเอกสารหลักฐานมันก็มากขึ้น ไม่มีไม่มีเลยเหรอ
ใช่ไหมฮะพอมากขึ้นเรื่อยเนี่ยมันจะยิ่งถ้าในสายตาคนที่จับเรื่องนี้อยู่มองเรื่องนี้อยู่เนี่ย
ถ้ามองโดยใจไม่ไม่ได้มีคิดว่าเอ็นเอียงไปทางข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย
มองข้อกฎหมายจริงๆก็จะเห็นว่ามันหาทางสู้ยาก
ปัญหาทักสู้ยากเพราะมันไปเข้าประเด็นทั้งที่สารวินิจฉัยเข้าทั้งประเด็นข้อกฎหมาย
ซึ่งคุณพิธาเนี่ยไม่ได้ขาดเพียงแค่แคนดิเดตนายกนะอย่างที่อาจารย์เสรีพูดนะ
หนึ่งการเป็นผู้สมัครก็มีปัญหาใช่ไหมครับเพราะยังเพราะว่าใช้มาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสามเหมือนกัน
และขณะเดียวกัน ไอ้ข้อบังคับพรรคก้าวไกลเองก็ดันไปเขียนว่าให้ใช้คุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญ
เพราะว่าที่มันเขียนอยู่ในลำนูนเนี่ยเขาโยงกลับไปว่าอย่างน้อยต้องมีคุณสมบัตินะฮะในข้อบังคับแล้วก็ในมาตราเก้า
มันจะพันไปถึงการเป็นหัวหน้าพักแล้วก็ไปเซ็นรับรอง ส่งผู้สมัครด้วยอะ ใช่
ใช่พันไปถึงการเป็นสมาชิกด้วยว่าคุณพิธาเนี่ยโดยข้อบังคับพักเอง
หรือมีลักษณะต้องห้ามการเป็นสมาชิกพักตั้งแต่ต้น ทีนี้ ในกฎหมายเหมือนเขียนไม่ชัดแหละว่าตกลงหัวหน้าพรรค
ต้องเป็นสมาชิกไหมแต่ว่าในนั้นมันเขียนไว้แล้วว่า

อาจารย์เป็นทัศนะมุมมองนะ

ณขณะนี้ถ้าตัดเรื่องเหล่านี้ออกไปหมดเลย
แล้วคุณพิธาเนี่ยไปถึงในรัฐสภาเนี่ยแล้วก็เสนอชื่อให้โหวตเป็นนายกเนี่ย
เสียงสวจากสองร้อยห้าสิบตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังเป็นห่วงอยู่ยังเพราะว่าห่วงอยู่

คุณพิธาหรือพักเก้าไกรต้องเอาให้ชัดเจนว่า
หลังจากที่ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะฮะ คุณจะไปแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกไหม
ไม่มีแต่คุณยังมาแถลงเนี่ยว่าคุณจะไปดำเนินการอีกอะไรอีก
เขาบอกเขาก็พยายามเนี่ยไปหาสวไปทำความเข้าใจ
มีคณะทำงานไปเจรจาไปพูดคุย

เพราะเราเนี่ยมีความชัดเจนว่าคุณต้องไม่ไปแตะสถาบัน
คุณต้องไม่ไปแก้หรือยกเลิกหนึ่งหนึ่ง

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่
พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง